บังคับใช้ในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเข้มหก จังหวัดใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็เรื่องของร้านอาหาร
ถูกต้องทีนี้พอเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
คือห้ามนั่งทานอาหารในร้านเลย

พาคุณผู้ชมไปดูค่ะนี่คือต้องมีการปรับตัว
พนักงานหรือเด็กเสิร์ฟเนี่ยยังคงทำงานนะ
คำถามคืออ้าวไหนบอกว่าสั่งกลับบ้านไงไม่ใช่ค่ะ
นี่เขาให้มาทานแต่จะเรียกว่าทานที่ร้านได้ไหมคุณสืบสกุล
คือร้านนี้เรานำเสนอข่าวนี้มาสองวันแล้วนะครับ
นั่นก็คือร้านไดโซซูชิที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าปรับไอเดียกันหน่อย

ปรับพื้นที่ลานจอดรถของร้านเนี่ย
ให้ลูกค้าเข้ามาจอดนะครับ

ลูกค้าที่มาห้ามลงจากรถ
แต่เดี๋ยวเด็กเสิร์ฟจะไปเสิร์ฟซูชิถึงที่รถ
แล้วก็คิดเป็นเหมาลายหัวไป
ส่วนเด็กที่อายุต่ำกว่าหกขวบก็ไม่คิดเงินอะไรเนี่ยนะครับ
ทีนี้มันเป็นคำถามไงคุณว่า
ปรับไอเดียแบบนี้แล้วทำได้หรือไม่
ไม่งั้นร้านอื่นเขาก็จะทำตามบ้างนะ

คือไม่ไปนั่งกินในร้านแล้ว
แต่มาจอดรถตรงลานจอดรถของร้าน
แล้วก็มาเสิร์ฟให้แบบนี้มันถูกต้องหรือไม่
เรื่องนี้ทางด้านของโฆษกรมอนามัยได้ออกมาพูดถึงเมื่อวานนี้นะครับ
คุณหมอเอกชัยเพียรศรีวัชราเนี่ยนะคะบอกว่า
การนั่งกินอาหารในรถพร้อมกันเนี่ยมันเสี่ยงนะ
มันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
เพราะเราไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ในรถ
เป็นคนในครอบครัวเดียวกันหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นแก๊งเพื่อน
เรานั่งเรามาเรามาเจอกันแบบนี้ละกัน
แล้วมาในรถคันเดียวกันรวมกลุ่มกัน
มาอยู่รวมกันในที่แคบคุณผู้ชม
เอาจริงดูสิคะระยะห่างของรถ

มันติดกันมากถ้าเกิดรถเล็ก
มันชิดกันมากประมาณห้าสิบเซนเอง
อากาศก็ไม่ถ่ายเทภายในรถนะฮะ

แล้วก็ใช้เวลากินก็นานพอสมควร
เขาบอกว่าอาหารแต่ละมื้อที่เรากินกันเนี่ย
เกินสามสิบนาทีอาจจะไปถึงหนึ่งชั่วโมง

เขาให้ทานอาหารภายในระยะเวลาสองชั่วโมงไงคะ
ก็เลยกังวลว่ามันจะเป็นความเสี่ยง

ดังนั้นนะคะทางโฆษกรมอนามัยบอกว่า
เพื่อความปลอดภัยคือซื้อไปกินที่บ้านดีกว่า
เพื่อลดการออกนอกบ้านลดการรวมกลุ่มกัน

คือยังไม่ฟันชัดล่ะว่ามันผิดหรือไม่ผิด
แต่ว่าแค่ขอความร่วมมือเท่านั้นเองนะครับ
แล้วทีนี้ฮะทางจังหวัดเชียงใหม่เขาว่ายังไงรู้ไหมคุณ

รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะรองผู้ว่าวีรพันธ์ดีอ่อน

ถือว่าเป็นการปรับตัวของผู้ค้า
เป็นการปรับตัวของร้านนะครับ

ก็เท่าที่เห็นก็คือไม่ผิด
รองผู้ว่าเชียงใหม่บอกแบบนี้เมื่อวานนะ
แต่ก็ต้องกำชับและเน้นย้ำนะครับว่า

ทางร้านก็ต้องเข้มงวดในการปฏิบัติตามมาตรการ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
แต่หากตรวจสอบแล้วพบมีความบกพร่อง
ฝ่าฝืนมาตรการใดทำให้เกิดความเสี่ยง
ก็จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วก็สั่งไม่ให้ขายแบบนี้ทันที
คือเมื่อวานท่านรองผู้ว่าเชียงใหม่

แต่ทีนี้ครับวันนี้ครับล่าสุดนะฮะ
ถูกสั่งปิดแล้วนะคุณนะ มีคำสั่งจากทางจังหวัดเชียงใหม่ฟันลงมาแล้วนะครับ ใช่
พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวยังคงเสี่ยง
เท่ากับว่าเปิดร้านลักษณะนี้เสิร์ฟที่รถได้เพียงวันเดียว
ของบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นดังที่เชียงใหม่
เปิดได้วันเดียววันนี้ปิดแล้วนะจ๊ะ

เพราะว่าเมื่อเช้าทีมข่าวของเราไปที่ร้านเขาปิดให้บริการแล้วนะ

เรื่องกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือเรื่องโรงแรม

เรื่องโรงแรมเนี่ยนะคะคือมันกลายเป็นดราม่า
เพราะว่ามีคนมาโพสต์ข้อความไงเกี่ยวกับโรงแรมเนี่ย
ขายอาหารคือให้ทานอาหารในห้องพักได้เป็นรายชั่วโมง

คือเจ้าของโรงแรมเขาบอกว่าเขาเป็นคนโพสต์เชิญชวนเอง
แล้วยืนยันนะว่าไม่ได้ฝ่าฝืนคำสั่ง

เพื่อให้พนักงานที่มีอยู่สี่สิบกว่าชีวิตเนี่ย

ทางล่าสุดเขาก็มีการปรับคือก็ปรับรูปแบบแหละ
บอกว่าจากเดิมที่บอกว่าขายอาหารแล้วให้ไปทานที่โรงแรมใช่ไหม
เขาก็มีการปรับเปลี่ยนว่าเป็นการเปิดให้บริการโรงแรมละกัน
เปิดหนึ่งชั่วโมงแล้วจะแถมอาหาร
เขาบอกว่าเขาใช้วิธีการแบบนี้แล้วก็เริ่มโปรตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม
ก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
นี่นะครับก็ในส่วนของทั้งร้านอาหารญี่ปุ่นนั้นนะ แล้วก็ทั้งในส่วนของโรงแรมที่เหมือนปรับไอเดียนะฮะ ใช่ค่ะ